เราจะเสิร์ฟหนุ่มจีนเสิร์ฟความหล่อให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มตาแบบใกล้ชิดกันเลยนะคะ
เขาเดินทางมาประเทศไทยค่ะเพื่อร่วมงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่สองในเมืองไทย
หลังจากที่เคยสร้างความประทับใจกับแฟนเมื่อสองปีที่แล้วเขาเคยมาแล้วเออหล่อจริงนะคุณ
แน่นไปด้วยแฟนคลับนะอย่าบอกว่าคนไทยเนี่ยจะชอบแต่เกาหลีสายจีนจีนเขาก็ยังรักกันเหนียวแน่นอยู่นะ
โจโจบอกว่ามาไทยครั้งนี้อากาศร้อนมาก เออเราอยู่ทุกวันเราก็ว่าร้อนโจโจโอเคนะต้องชินนะคะ
โจโจบอกว่าเป็นความร้อนที่เกิดจากการต้อนรับของแฟนๆ เออนางก็อ้อนเก่งว่ะ น่ารัก
รู้สึกอบอุ่นมากกว่าเดิมด้วยนะฮะเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสไปทำงานที่พัทยามาค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะไปเที่ยวตามเกาะต่างของประเทศไทย
ติดเกาะว่างั้นเถอะ พออยากพาเขาไปเกาะไหนเอาสักหนึ่งเกาะ
เกาะสวรรค์ มันมีเหรอในแผนที่ประเทศไทยเหรอ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อย่างที่บอกไปอยากจะไปเที่ยวหลายที่เลยในประเทศไทยนะคะ
แล้วก็เปิดใจถึงคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้น
และอัปเดตผลงานที่จะเห็นในปีนี้ให้ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังโจโจแฟนดิฉันกันเลยค่ะ

身体健康，天天开心。เดินทางปลอดภัยนะครับ โอ้ย。
พูดภาษาไทยด้วยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเดินทางปลอด
ปลอดภัยนะครับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาล ลิ้นพันเลยนะเห็นคนหล่อเป็นไม่ได้
สิ่งที่โจโจพูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่จะให้พลอยแปลให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าอากาศร้อนมากค่ะ
สับทัน แฟนของโจโจค่ะรีบจองบัตร
กันได้แล้วนะคะแล้วก็พบกับเจ้าตัวแบบ

เสิร์ตวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่
จะถึงนี้นะคะ ไปว่าแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจ